มาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ
มีผู้ชายคนนึงไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตบนดาดฟ้าของอาคาร ดาดฟ้า
ใช่แล้วพลัดตกลงมาตอนแรกบาดเจ็บสาหัส
สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะครับเนี่ยค่ะบนดาดฟ้าแบบนี้
คือมีคนที่เขาพบศพคนแรกนะคะเขาบอกว่าเคยเห็นแล้วผู้ชายคนนี้
มาเล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่บนดาดฟ้าอยู่บ่อยบ่อยอืม
แอบมองด้วยความเป็นห่วงว่าอุ้ยเป็นห่วงกลัวจะร่วงตกลงมา
ครับสุดท้ายร่วงตกลงมาจริงจริงค่ะนี่นะคะเป็นร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์น่ะนะคะ
ในตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังเป็นตึกแบบนี้
ด้านข้างอาคารนะคะมีกองเลือดนะคะซึ่งผู้เสียชีวิตก็คือ
นายนฤชิตรุ่งเรืองสิริพันธ์หรือเบิร์ตอายุสี่สิบเอ็ด นี่ค่ะ
ศพก็ถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะคะ
ครอบครัวเขาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เซิร์ฟสเก็ตที่กำลังฮิตฮิตกันนี่แหละ
ใช่ค่ะแต่ไปเล่นบนดาดฟ้าคุณผู้ชมคือเราก็ส่งคุณปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเราเนี่ย
ลงพื้นที่ไปนะคะ ถนนวิเศษกุลซอยสอง
ยังมีคราบเลือดของผู้ตายอยู่เลยนะคะอาคารตรงนี้มันเป็นอาคารห้าชั้น
ซึ่งก็เป็นบ้านของผู้ตายเองเราได้คุยกับคนที่พบศพเป็นคนแรก
คุณป้ารจิตอายุเจ็ดสิบแปด คุณป้าบอกว่าช่วงเช้าเมื่อวานตอนตีห้า ครับ
ก็ตื่นมาทำความสะอาดหน้าบ้านเอาขยะไปทิ้ง
เปิดประตูบ้านออกมาเห็นอะไรบางอย่างกองอยู่ที่พื้นมองไม่ชัดค่ะ
เดินไปดูใกล้ใกล้อ้าวคนนี่ไปเรียกเพื่อนบ้านมาดู
สุดท้ายถึงรู้ว่านี่คือนายนรชิตลูกชายเจ้าของอาคารที่อยู่ติดกัน
ก็เลยเรียกรถพยาบาลเรียกเจ้าของบ้านให้มาดู
ป้ารจิตบอกว่าคือผู้ตายเนี่ยเขาไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตบนดาดฟ้าอยู่บ่อย
ก็เคยมองด้วยความเป็นห่วงอะนะกลัวจะพลัดตกลงมา
สุดท้ายก็พลัดตกลงมาจนเสียชีวิตจริง
ป้ารจิตบอกว่าตกใจนะคะไม่คิดเลยจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คนแรก พอดีบ้านมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเปิดประตู ส่วนมากจะตื่นตื่นเช้าอะตื่นเช้าหันซ้ายหันขวาว่าดูมีอะไรมั้งอะ ตกใจ ไม่ แน่ใจไป ใช่ไหม จนไม่แน่ใจจนต้องไป เรียก
เรียกคนบ้านนู้นว่าคนไหม ว่าคนแน่ไหมก็บอกว่าคน ทีนี้ก็ เขาก็ไปเรียกประตูบ้านนี้ไปกดออดบ้านนี้
ส่วนเพื่อนบ้านอีกคนค่ะนางอารีอายุหกสิบ
ก็บอกว่าปกติก็เห็นผู้ตายเล่นเซิร์ฟสเก็ตกับภรรยา
และลูกอีกสองคนอยู่ที่บริเวณบ้าน
พ่อของผู้ตายเองยังเคยเตือนเลยว่าระวังนะ

แต่ไม่คาดคิดว่าผู้ตายจะขึ้นไปเล่นบนดาดฟ้า
ราวกำแพงดาดฟ้ามันไม่ค่อยสูงค่ะ
ก็เลยเนี่ยค่ะพลัดตกลงมาจนเสียชีวิต
ก็นอนอยู่แล้วคิดว่าคนคนเมาคนอะไรอย่างนั้นเลยแล้วก็ไปตาม
ข้างบ้านมาให้มาช่วยกว่ารถรถโรงพยาบาลจะกว่าจะมานะตั้งหลายชั่วโมงอยู่ ก็ตกใจกันอยู่กันไม่กี่คนสามสี่คนเอง แล้วก็ไปเรียกประตูเขาเขาก็ เขาก็เขายังไงเขา เขาข่มเหงใส่อะบอกว่าเออเรียกทำไมป่านนี้แล้ว
พอดีแฟนก็ตกลงมาเขาเนี่ยก็ตกใจนะ
พ่อเขาห้ามเลยว่าอย่าเล่นข้างบนอันตราย
เพราะว่าคานมันคืนนี้เอง

เราได้คุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ
คุณกนกรสรุ่งเรืองสิริพันธ์อายุสี่สิบ
ก็บอกว่าตอนที่ซื้อเซิร์ฟสเก็ตมาแรกก็ขึ้นไปฝึกเล่นบนดาดฟ้าด้วยกันนี่แหละ ครับ
ก็มีเธอแล้วก็ลูกสาวอีกสองคนด้วยนะคะ
ปกติก็เล่นด้วยความระมัดระวัง
แต่พอสามีเล่นได้สักพักก็เริ่มฝึกท่าที่มันยากขึ้น
ท่าสแนปสามร้อยหกสิบองศาหมุนตัว
นี่คือดาดฟ้าที่เขาไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกัน
คุณผู้ชมสังเกตกำแพงมันไม่ได้สูงมากนะคะ

ใช่ค่ะแล้วภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่า
คือตัวสามีเนี่ยฝึกท่าสแนปสามร้อยหกสิบองศาหมุนตัว
สองสัปดาห์ก่อนก็เล่นฝึกท่าใหม่ใหม่ท่ายากขึ้นแล้วเสียหลัก
เกือบจะตกดาดฟ้ามาแล้วครั้งหนึ่ง

ถ้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่บอกว่าถ้าสามร้อยหกสิบองศาหมุนตัว
ท่าสแนปเนี่ยค่ะ เนี่ยลักษณะแบบนี้ นี่ก็คือ

แต่อันนี้ที่ลานข้างล่างแต่ว่าคลิปที่เราดูอะที่เป็นผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้
ดาดฟ้าที่เกิดเหตุจริงจริง ซึ่ง คือมันดูเหมือนกับว่ามันก็อ่า
มันดู อันตรายใช่ อาจจะดูเหมือนกำแพงสูง
ดูไม่น่าจะอันตรายถ้าเกิดเล่นแบบปกติไหลไปเรื่อย
แต่บางทีถ้าจังหวะมันพลาดเนี่ย ใช่แต่ถ้าเป็นท่ายากที่อาจจะมีการกระโดดหรืออะไร
มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะเสียหลักดังนั้น ถ้าเล่นบนดาดฟ้าคือ เกาะไม่ทันมันจะ
ก็ต้องระวังจริงจริงอันนี้เป็นอุทาหรณ์จริงจริงนะคะ โชคร้ายมากนะฮะ
ใช่ค่ะคือภรรยาบอกว่าเคยเตือนสามีแล้วเพราะเคยเกือบจะพลาดตกลงมาแล้วรอบหนึ่ง
เคยเตือนสามีแล้วว่าไปเล่นที่อื่นเถอะอย่ามาเล่นบนดาดฟ้าแบบนี้เลย
สุดท้ายก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดพลาดตกลงมาจริงจริงนะคะครับ
เกิดเหตุก็คือประมาณตีห้าภรรยาเล่าให้ฟังว่าสามีเนี่ย
ขึ้นไปบนดาดฟ้าไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วคราวเนี้ยไปคนเดียว อืม
ไปคนเดียวค่ะภรรยาบอกว่าก็เนี่ยแหละคาดว่าน่าจะเล่นท่าสแนปเหมือนเดิม
แล้วคงเสียหลักเซิร์ฟสเก็ตอาจจะพลิกแล้วสะโพกไปชนราวกำแพง ครับ
แล้วก็พลาดตกลงมาเพราะว่ากำแพงมันอาจจะแค่เอวอย่างเงี้ยค่ะ ห้าชั้นนะ
ห้าชั้นค่ะตกลงไปบาดเจ็บสาหัสและไปเสียชีวิตโรงพยาบาล
ภรรยาบอกว่าตอนเกิดเหตุเธอนอนอยู่ในห้อง ครับ
แล้วห้องเธอเนี่ยอยู่ติดกับทางฝั่งที่สามีตกลงไป
เธอบอกว่าได้ยินเสียงดังตุ๊บ
นึกว่าเสียงรถเก็บขยะไม่ได้สนใจด้วยนะคะ
นึกว่าเป็นเสียงรถเก็บขยะผ่านไปแป๊บเดียวเพื่อนบ้านกดกริ่งเรียก
พอลงมาเห็นสามีสภาพคือเจ็บสาหัสหายใจรวยรินแล้วอะ
ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลหมอปั๊มหัวใจตั้งสองรอบ

แต่สุดท้ายเคราะหร้ายจริงคือเสียชีวิตนะคะ

แล้วพี่พี่เรียกพอพี่เรียกเขาอะ
เขาจำพี่ได้เขารู้สึกว่าเป็นพี่
มืออีกข้างเขาพยายามคว้ามือพี่ตลอดเลย
พี่ก็พยายามไม่ร้องไห้พูดกับเขา
ว่าเบิร์ตเข้มแข็งนะ อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวรถพยาบาลมาแล้วเบิร์ตใจเย็นๆนะผู้อยู่ตรงนี้เบิร์ตไม่ต้องกลัว
หนูก็กำมือเรา แล้วแล้วเสร็จแล้ว ด้วยความที่พี่ออกมาทั้งชุดนอนพี่ก็รีบวิ่งกลับไปในบ้านแล้วให้ลูกอะดูแป๊บนึงเพื่อที่จะวิ่งไปหยิบกุญแจกับมือถือ
ลูกสาวคนเล็กบอกว่าป๊าเอามือเขามาจับ แล้วไปวางที่หัวใจ
ชวัดเฉวียนมากแล้วมันเหวี่ยงใช้แรงเหวี่ยงเยอะพอร่างกายมันทรงตัวไม่ได้โอกาสที่เขาจะตก
มา แล้วอยู่ชิดกำแพง

คุณพ่อนิพนธ์สิริพันธ์อายุหกสิบ
คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าลูกชายสั่งซื้อเซิร์ฟสเก็ตมาเล่นได้ประมาณสองเดือน

ของมูลนิธิกุศลสถานห่างจากบ้านไปกิโลเดียว

แต่หลังจากนั้นก็เริ่มขึ้นไปเล่นบนดาดฟ้า

สั่งซื้อเซิร์ฟสเก็ตมาสี่ห้าอัน
วันเกิดเหตุเนี่ยพ่อไปวิ่งออกกำลังกาย
กลับมาก็เอ๊ะคืออะไรเกิดอะไรขึ้นคนมุงดูกันเต็มเลยหน้าบ้าน
พอขึ้นไปดูบนดาดฟ้าเห็นเซิร์ฟสเก็ตตกอยู่ในลักษณะคว่ำ
ก็เลยคิดว่าลูกชายคงขึ้นไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วเสียหลักพลัดตกลงมาด้านล่าง
เขาสูง ใช่เขาสูงด้วยกำแพงมันเลยยิ่งรู้สึกว่ามันเตี้ยมากไงฮะ
เพราะตัวตัวผู้เสียชีวิตเขาสูง ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะถึงเอว
ใช่แต่เนี่ยไม่ถึงนะสักสะโพกแบบนี้คงเวลาพลาด
เอามือเอื้อมไปจับราวกำแพงแล้วมันมืด แล้วคงจะพลาดจริงแล้วร่วงลงมา
แล้วประเด็นก็คือตอนที่ร่วงลงมานะคะศีรษะกระแทกพื้นด้วยไงคะ
ช่วงหน้าผากเนี่ยแตกแขนขวาข้อมือข้อศอกหักขาหัก
ซี่โครงแทงเข้าปอดกระดูกสะโพกหัก
สุดท้ายก็อาการหนักปั๊มหัวใจสองรอบและเสียชีวิต
คุณพ่อบอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
คือเล่นกีฬาเนี่ยเล่นได้แต่ต้องไม่ประมาท
เพราะอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้
บางครั้งก็พาลูกขึ้นไปเล่นด้วย
แต่ถ้าสำหรับเด็กมันจะไม่อันตราย
เพราะว่าไอ้ลาวถ้าเป็นเด็กมันแปดสิบเซนมัน
เด็กมันยืนมันก็สูงขนาดนี้มันล้มมันก็ล้มลงไปข้าง
แต่ผู้ใหญ่พอดีลูกชายผมมันก็สูงร้อยแปด
และชอบเล่นหมุนตัว ผมคิดว่าน่าจะเป็นการเสียหลัก
เราเวลาล้มเราก็เท้าอย่างนี้ใช่ไหม
พุ่งไปอะไรอย่างนี้ไม่ได้พุ่งในจังหวะที่เราหมุนตัวแรงแรง
แล้วเราเสียหลักใช่ไหมเราก็เอื้อมมือ
แต่ผมคิดว่ามันน่าจะลืมตัวมากกว่า
ไปอยู่บนดาดฟ้ามันมืดนะตีห้ากว่าฟ้ามันยังไม่สว่างเลย
พอเอื้อมมันมันก็หลุดออกมาเลยไง
การขึ้นไปเล่นบนดาดฟ้าเนี่ยมันอันตรายจริง

เพราะผมออกไปออกกำลังกายผมไปวิ่งมา
กลับมาถึงผมก็เห็นรถพยาบาลจอดข้างบ้านไง

เขาก็วิ่งมาตามบอกเนี่ยลูกชายตกลงมา

ไปที่มูลนิธิกุศลสถานตรัง

ตรงนี้แหละค่ะก็เป็นจุดที่ผู้เสียชีวิตชอบไปเล่น

ที่มีคลิปก็จะเห็นแถบสีขาวเหลืองขาวเหลือง
ใช่คือลานจอดรถ นี่นะคะคือเล่นอย่างนี้มันก็ปกติมันไม่ได้เป็นดาดฟ้าหรืออะไร ที่นี่เลยเนี่ยที่
เขาก็จะไปฝึกกันพื้นที่โล่งแบบนี้แหละ
ทีมข่าวไปคุยกับผู้ปกครองเด็กที่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ต

ก็บอกว่าเห็นผู้เสียชีวิตมาเล่นที่นี่บ่อยนะก็ สามสี่ เดือนแล้ว
แล้วก็เล่นเก่งด้วยจะคอยสอนเด็กหรือคนที่ฝึกใหม่อะค่ะ
แล้วก็ชอบเล่นท่าสแนปจริงถ้าหมุนตัวท่ากระโดดอะ
ก่อนเกิดเหตุวันหนึ่งตัวผู้เสียชีวิตพาลูกกับภรรยามาเล่นเซิร์ฟสเก็ต
แต่ตัวผู้เสียชีวิตเองวันนั้นน่ะไม่ได้เล่นนั่งดูภรรยากับลูกเล่น
พอรุ่งเช้าก็นี่แหละมารู้ข่าวว่าตัวผู้เสียชีวิตไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตคนเดียวบนดาดฟ้า
ตกลงมาแล้วก็เสียชีวิต
นายจิรพงศ์อายุสี่สิบเพื่อนที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยกันเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเจอกันประจำเลยตัวเขาเนี่ยเพิ่งมาเล่นได้เดือนนึง
ส่วนผู้เสียชีวิตเล่นมาหลายเดือนแล้วคอยสอนคอยแนะนำเขาตลอด
เพราะตัวผู้เสียชีวิตเองเขาเล่นเก่งไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
ก็จะเล่นกันทุกวันตอนเลิกงานก็มาเจอกันที่นี่ครับ
เล่นเป็นยังไงบ้าง
ก็เล่นแบบถ้าพูดถึงก็เซียนอยู่นะครับ

แต่ด้วยประสงค์ก็สแนปได้ครับ
แกก็สอนผมก็ขอคำปรึกษาจากแกด้วยครับ ให้แกสอนอะไรประมาณนี้ครับ
สำหรับศพของนายนรชิตผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตก็คือเกิดจากอุบัติเหตุ

ก็รับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่สมาคมฮกเกี้ยนในตัวเมืองจังหวัดตรังนะคะ
จะมีพิธีชาปนกิจศพ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ
คุณพ่อของผู้ตายก็บอกว่าฝากให้เป็นอุทาหรณ์ด้วยเรื่องราวของลูกชาย
เพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ยบางทีเขาไปมีกิจกรรมเรื่องของการออกกำลังกาย
ว่าเซิร์ฟสเก็ตบนลานจอดรถเนี่ยหรือว่าดาดฟ้าเนี่ยอันนี้มีอยู่เยอะนะฮะ
อืมนะคะก็ต้องระมัดระวังคือเป็นกิจกรรมที่เล่นได้แหละ
เป็นการเล่นกีฬาออกกำลังกายแต่เรื่องของสถานที่อันนี้สำคัญ